แต่ว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าใช้ไม่ตรง การใช้ไม่ตรงเนี่ยเงินก็ยังอยู่ในบัญชี
วัดจะเหลือมากเหลือน้อยก็อยู่ในบัญชีวัดหรือจะถูกใช้จ่ายก็ใช้จ่ายในกิจการของวัด
แล้วก็จริงๆในหนังสือที่มีการขอเท่าที่เห็นเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่าต้องมีโรงเรียนนะครับ เพียงแต่บอกว่าให้ใช้เพื่อประโยชน์ในทางศึกษา
ไม่ว่าจะมีสำนักเรียนนะสำนักศาสนศึกษาหรือโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ค่ะ นะไม่ได้แปลว่าต้องมีโรงเรียนนะเพราะพอไปพุ่งไปที่ว่าต้องมีโรงเรียน
พอไม่มีโรงเรียนเขาบอกว่าไม่มีการศึกษา ซึ่งไม่ใช่เลยนะ
โบสถ์วิหารก็เป็นที่ใช้งานได้นะ ครับ ศาลาการประเรียนอะไรก็แล้วแต่ ที่ เรียนด้วย
ก็บอกอยู่แล้วว่างบอุดหนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญนะฮะเอาไปเปิดดูเนี่ยว่าโรงเรียนพระปริยัติสามัญอุดหนุนนั้นเป็นยังไงนะฮะ มันก็ไปอ้า ค่ะ
ว่าเป็นโรงเรียนสอนบาลีอ้างว่าเอาไปใช้ทำกุฏิเอาไปใช้ศาสนาอื่นอะไรก็อ้างไปได้ทั้งนั้นนะฮะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยังยังตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
จริงเรื่องนี้เนี่ยรอบนี้ใหญ่กว่าช่วงสองครั้งที่ผ่านมา
ครั้งแรกจะดังหน่อยเพราะว่าเป็นการเปิดมาแล้วก็ตุ้มเลยใช่ไหมคะตอนนั้นวัดใหญ่หลาย
ของพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ญาติโยมก็ตามข่าวกันมา

สามถ้าเอาตามที่ภาษาคนข่าวเขาพูดกันเนี่ยนะคะ

ที่ทำให้กลุ่มผู้ที่ปกป้องศาสนา
และเห็นว่าการกระทำแบบนี้ทำให้เสื่อมเสีย
มองว่าเท่ากับเป็นการไปพูดโจมตี
ตั้งแต่ยังไม่ได้มีการตัดสินคดีเลย
แล้วกว่าจะไปถึงการตัดสินคดีที่สุดท้าย
อาจจะชี้ว่าไม่ได้ผิด

แล้วก็พระผู้หลักผู้ใหญ่แปดเปื้อนไปแล้ว

มีอยู่สามรูปนะคะที่เป็นกรรมการมหาเถระสมาคม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
เวลาเขาตรวจเขาตรวจในฐานะเจ้าอาวาส
ไม่ใช่ไปตรวจในฐานะกรรมการมหาเถระสมาคม
อันนี้ฟังได้หรือไม่วันนี้คุยต่อด้วย
แล้วตกลงลักษณะการตรวจสอบแบบนี้พึงจะทำหรือไม่
โดยตำแหน่งพอโดยหน้าที่งานของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และวิธีการควรจะเอิกกระเริกแบบนี้เป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้

ท่านแรกเมื่อวานมาไม่ได้วันนี้มาได้ค่ะ
ประธานเครือข่ายปฏิรูปนะคะอาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
อีกหนึ่งท่านเลขาธิการสมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทยคุณกรมีดี

จริงทั้งสองท่านนี้คงได้เจอกันมาหลายเวทีแล้ว
เอาอีกสักเวทีหนึ่งค่ะ

ฉันขอเอาประเด็นของอาจารย์เมื่อวานคร่าวมาถามเปิดที่คุณกรก่อนค่ะ

ประเด็นที่ติดใจที่สุดสำหรับตอนนี้ที่เป็นข่าว

ความจริงแล้วเนี่ยปัญหาตรงนี้เนี่ย
เรามองข้ามหลายปัญหา
เราพยายามจะบอกว่าพระตรวจสอบไม่ได้เหรอ
ทำไมทำไมพระจะตรวจสอบไม่ได้
ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มองเรื่องมิติ
ของความมั่นคงของพระพุทธศาสนา
แล้วก็ไม่ได้มอง
ไม่ได้มองว่าการกระทำเนี่ย
การกระทำตรงนี้มันเกินเลย

ในบางประการของพอสำนักพุทธนะครับ
อันนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
เราพยายามแต่ลากไปเรื่องกฎหมาย
พยายามลากท่านมามาในเรื่องในเรื่องของ
การผิดเรื่องงบประมาณอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เมื่อเมื่อวานนี้ดิฉันได้ถามคุณทั้งคุณโกศิษ

โดยตำแหน่งโดยอำนาจของสำนักพุทธผอสำนักพุทธเนี่ยมีหรือไม่มีก็แล้วแต่
แต่สมมุติฉันเป็นคนที่ไม่รู้กฎหมายนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ตามข่าว
ฉันก็จะรู้สึกว่าไม่รู้แหละว่าใครมีอำนาจหรือไม่มี
แต่ถ้ามีคนตรวจสอบว่าดีเพราะว่าทุกคนต้องถูกตรวจสอบเหมือนกันหมด
คือแต่ละอันมันก็มีอำนาจหน้าที่ของของของแต่แต่ละตำแหน่งนะครับ
จะบอกว่าพอสำนักพุทธเนี่ยตรวจสอบไม่ได้เหรอจริงๆตรวจสอบได้
แต่ว่าต้องมีคำสั่งนะครับถ้าเอาตามอำนาจนะครับเอาตามอำนาจเนี่ยก็คือ
มีข้อเก้าข้อเดียวข้อเก้าเนี่ยจะต้องได้รับอำนาจจากคอรมอหรือนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้สั่งการลงมานะครับ ถึงถึงจะดำเนินการฟ้องโดยตรงได้
จริงแล้วเนี่ยพอสำนักพุทธเนี่ยควรแก้ต่างอาจจะมีประเด็นใครฟ้องท่านใช่ไหมครับ
ผอสำนักพุทธต้องตั้งสำนักงานหาเรื่องแก้ต่างให้กับท่าน
แล้วก็ประเด็นที่มาฟ้องเอ่อพระแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยนะครับ ไม่ได้ดูว่าต้นตอจริงๆเนี่ยมันมาจากเจ้าหน้าที่
นะ ซึ่งเรื่องเจ้าหน้าที่เดี๋ยวฉันมาถามต่อค่ะ เอาที่คุณกรณ์บอกก่อนขอขยับมาด้านนี้บ้าง
อาจารย์ภัยบูลคือดิฉันเข้าใจว่าการตรวจสอบดีแน่แหละนะคะ
แต่เวลาไม่มีอำนาจแล้วไปทำนี่มันจะมีอคติได้ไหมล่ะอาจารย์
พอมีอคติได้ไหมรับใบสั่งได้ไหม
ตั้งหน้าตั้งตาจะตรวจสอบให้ผิดเลยได้ไหมเขาคิดอย่างนี้ได้นะคะ
เขาไม่มีอำนาจที่จะไปดำเนินคดี
แต่มีความรับผิดมีหน้าที่นะฮะหน้าที่
ที่จะต้องดูแลเงินงบประมาณแผ่นดินที่เอาไปใช้
แล้วถ้าหน้าที่นั้นก็คือถ้าดูแล้วงบมันจะเสียหาย
เขาก็เป็นในฐานะเป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ
ก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนา
ก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ

เขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษก็ต้องที่ปป

ตำรวจปปก็มีหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวน
สอบสวนเสร็จ สามสิบ วันก็ต้องส่งให้ปปช.
เพราะกรณีนี้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นอำนาจปปช.
ดังนั้นเรื่องอำนาจกับหน้าที่นี่คนละอย่างนะฮะ อำนาจ

คือเขาไม่ได้มีอำนาจเขาไม่ได้มีอำนาจในการที่ไปดำเนินคดีโดยตรงนะฮะ
เขาต้องไปร้องทุกข์ในทางผู้เสียหาย

แสดงว่าสำนักพุทธโดยเฉพาะผอสำนักพุทธ

ที่รักษาดูแลเงินของแผ่นดิน
เมื่อเงินของแผ่นดินได้รับมาแล้วก็จัดสรรไป
แล้วปรากฏว่าดูแล้วมันน่าจะมีความเสียหายขึ้น
เพราะว่าไม่ได้ไปตามวัตถุประสงค์หรือเรื่องงบประมาณ
เช่นบอกว่าให้ไปอุดหนุนโรงเรียนพระปริยติธรรม
ปรากฏว่าเงินนั้นกลับไปอยู่วัด

แต่ปรากฏว่าเมื่อขอไปแล้วแล้วก็ไม่มีโรงเรียนพระปริยัติธรรม
แล้วแสดงว่างบนี้ก็ต้องมีปัญหาเนี่ย
พองบส่งไปเพื่ออุดหนุนโรงเรียนพระปริยติธรรม
คือที่วัดจะต้องมีโรงเรียนอยู่แล้ว ก่อนใช่ไหมคะต้องมีโรงเรียน
ต้องมีการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ต้องมีพระมาเรียน
หรือเนรมาเรียน แต่ถ้าไม่มีเนี่ยจะของงบไปทำไมเพื่อมาใช้กับ
เมื่อรับเข้าไปมันไม่ได้ตามวัตถุประสงค์
มันก็เกิดความเสียหายเสียหายแล้วถ้าละเลย
ไม่ดูแลไม่ไปตรวจสอบไม่ไปติดตามนะฮะ
ก็จะกลายเป็นละเว้นการเปิดหน้าที่
ดังนั้นการที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่ปปปนั้น

เดี๋ยวที่ฉันกลับมาทั้งเรื่องว่าตกลงแล้วเนี่ยคนที่ควรจะถูกเอาผิดตรวจสอบที่สุด
คือเจ้าหน้าที่ไหมพระไม่รู้เรื่องหรอกใครจะมาทำเอกสาร
ตรงที่ว่าพอไม่ได้ทำตามหน้าที่แต่
พอรับคำสั่งใครมารับใบสั่งใครมา
แบบนี้เลยป่ะคะมี อคติตั้งใจจะเล่นอย่างนี้เลยป่ะคะอ่าครับ
คือมันมีทั้งหมดจริงในเรื่องนี้มันมีทั้งหมดสี่ประเด็นนะครับ
ประเด็นก็คือในเรื่องข้อกฎหมายนะครับ
ประเด็นที่สองคือในเรื่องของอาบัติปราชิกนะครับ ที่มีการกล่าวหานะครับ ค่ะ
ประเด็นที่สามคือความเหมาะสมของตัวผอ.
และประเด็นที่สี่คือข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงที่เรากำลังคุยกันนี่แหละที่บอกว่า
ไปเอางบปริยัติสามัญมาแล้วเอามาใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ
ผมศึกษามาพอสมควรในประเด็นตรงนี้นะครับ
ตั้งแต่การของงบนะครับซึ่งจะอยู่ในข้อเท็จจริงนะครับ
มันไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่าวัดท่านไม่มีโรงเรียนปริยัติสามัญ

พอปรากฏว่ามีปุ๊บก็ให้ท่านเซ็นเขียน
และเขียนกว้างๆนะครับเขียนกว้างๆในการ ของบนั้น
และงบนั้นเกิดปี ห้าหก นะครับ
แล้วถามว่าเอามาใช้เงินเนี่ยผิดประเภทเนี่ยมันถูกไหม
พระท่านไม่ทราบหรอกครับว่าเงินนั้นมาทำอะไร
แต่ว่าท่านขอทำอันนี้อย่างอย่างวัดเนี่ยขอจะทำสร้างกุฏิ
ก็ทำเรื่องขอไป ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปโยกงบมาให้
อำนาจการโยกงบเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีอำนาจอยู่แล้ว
ในระดับผอเขามีอำนาจอยู่แล้วนะครับ
แล้วที่สำคัญผมไปถามว่าทำไมถึงไปโยกงบมาให้
ทำไมเงินปริยัติสามัญก็ควรเป็นของโรงเรียนปริยัติสามัญ

ก็ปรากฏว่าผมก็ได้รับคำตอบมาว่า
อย่างนี้ในการของงบปริยัติสามัญแต่ละปี
จะมีการสำรวจก่อนว่าวัดนี้เนี่ย มีโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนเท่าไหร่นะครับ

สมมุติว่าโรงเรียนเนี่ยมีคนสมัครทั้งสิ้นปีนี้
พระสมัครทั้งสิ้นพระเนรสมัครทั้งสิ้นหนึ่งร้อยองค์นะครับ

แต่พอผ่านไปหนึ่งเดือนปรากฏว่าศึก
ศึกไปบ้างบางองค์ไม่ศึกหรอกครับแต่ว่าไม่มาเรียนเฉย
จาก หนึ่งร้อย องค์หรือ ห้าสิบ องค์นะครับ

สำนักพุทธเนี่ยเขาก็จะให้เงินแค่ อุดหนุนแค่เท่ากับห้าสิบองค์

เงินเหลือตรงนี้เนี่ยธรรมดาแล้วมันต้องคืนต้องคืนรัฐใช่ไหมครับ

แต่ว่าในระหว่างนี้ยังไม่ทันถึงสิ้นปี
หากมีกิจการอย่างอื่นที่ประสงค์ที่จะใช้
ผอซึ่งมีอำนาจเท่ากับอธิบดีเนี่ย
สามารถโยกงบไปใช้ได้นะครับนะ
มีความประสงค์ที่จะสร้างอย่างนั้นงั้นแล้ว ก็มีงบเหลือ ค่ะ
พอมีงบเหลือเนี่ยเขาก็เลยทำการโยกงบไปให้
อันนี้เรามาข้อที่จริงแล้วนะไม่ได้เรื่องผอแล้วนะคะ
อาจารย์ภัยบูลถ้าฟังแบบนี้เข้าใจได้เลยนะ
แต่มันไม่ใช่กรณีของพระผู้ใหญ่ สามรูป
อันนี้ที่ว่ากรณีโรงเรียนอุดหนุนพระปริยติธรรมเนี่ย
มีปัญหาอยู่หลายวัดมาก
ก็มีทั้งกรณีอย่างที่คุณกรพูดเมื่อกี้ก็คือ
กรณีไปแจ้งบัญชีเนรผีพระผีแต่มีโรงเรียนนะฮะ
แต่ว่าแจ้งโรงเรียนก็จดทะเบียนไว้มีโรงเรียนปริยติธรรม
แต่แจ้งจำนวนคนเรียนผีนะฮะ
ซึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่สามวันเนี่ย
วัดนี้ไม่มีเลยไม่มีโรงเรียนขึ้นทะเบียนเลย
ดังนั้นเจตนาที่ได้รับเงินอุดหนุนนะฮะ
จาก สำนักพุทธเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าไปอุดหนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ถ้าตัวเองไม่มีโรงเรียนแล้วเจตนาแล้วยังรับมาอีกเนี่ย
ก็เจตนาก็ส่อว่านะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอะนะ ค่ะ
สอบว่าก็คือมันไม่จริงอะนะฮะ

พอไปรับมาแล้วแล้วก็อ้างว่าจะไปใช้อย่างอื่น
มันก็เข้าข่ายที่จะมีปัญหาทางกฎหมายแล้ว
เพราะว่ามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง นะที่ที่จะผิดกันส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง
ก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย
ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายต่อรัฐ

ดังนั้นเงินเนี่ยเขาวัตถุประสงค์ต้องการจะไปอุดหนุนโรงเรียน

แต่เมื่อตัวเองไม่มีโรงเรียนแล้วก็ยังรับเงินมา

แล้วจากนั้นก็เอาเงิน ไปใช้อย่างอื่นต่อไปนะฮะซึ่งจะไปอธิบายยังไง
มันก็อธิบายค่อนข้างมีปัญหานะฮะฟังดูมันก็จะมีปัญหา
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมต้องเรียนว่า เรื่องของพระภิกษุที่เป็นเจ้าอาวาส
แล้วมีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการมศแล้วก็ถูก มีการไปแจ้งร้องทุกข์
กล่าวโทษเรื่องเรื่องที่ว่าเนี่ยเรื่องเงินเงินอุดหนุนอันนี้

งบอื่นที่เกิดขึ้นในล็อตหนึ่งนะฮะ

คือสำนักพุทธเจ้าหน้าที่เอาเงินโอนเข้าไปแล้วไปขอทอน
ไปขอคืนมาบางทีคืนมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์

แต่กรณีของพระผู้ใหญ่เนี่ยนะผมว่าไม่ได้ทอนนะฮะ

คือคนละเรื่องนะฮะไม่ใช่เงินทอน

แต่ว่าเอาไปอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
คือเอาเข้าไปวัดแต่ว่าเอาไปสิบล้านนะฮะ
จากสิบล้านเนี่ยโอนเข้าบัญชีท่านเท่าไหร่ก็ไม่รู้

เดี๋ยวปปงตอนนี้เขากำลังตรวจสอบอยู่

ท่านไหนมีบัญชีซึ่งเคย
มีเสียงสังคมเรียกร้องให้ท่านเปิดเผยบัญชีไม่ยอมเปิดเผยบัญชีนะ
บอกว่ามันกลายเป็นว่าไปตรวจสอบศรัทธาลูกศิษย์อะไรทั้งหลาย
เที่ยวนี้ถ้าจำเป็นละปปงไปดูบัญชีหมดเลย

ที่อาจารย์ภัยบูลบอกเนี่ยนะคะเนื่องจากวันนี้มีข่าวออกมา
ว่าเจ้าหน้าที่หลายส่วนรวมถึงปปงด้วยนะคะ
นำหลักฐานเส้นทางการเงินในคดีที่ว่านี้เข้าพบกองปราบ

ส่วนจะมีการออกหมายเรียกพระชั้นผู้ใหญ่มาหรือไม่
อันนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะคะตรวจสอบก่อน

คุณกรเดี๋ยวนะคือที่อาจารย์ภัยบูลบอกกับที่คุณกรบอก

จริงกรรมการมหาเถรเนี่ยมี อยู่สี่ได้มีอยู่สามรูปที่อยู่ ในคดีนี้นะครับค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอดี ทางอาจารย์ภัยบูลเนี่ยพูดถึง เฉพาะที่เป็นเจ้าวาดขึ้นมา
กรรมการมหาเถนเนี่ยผมก็นึกขึ้นมาได้พอดี

คดีนี้คืองบประมาณปีห้าหกใช่ไหมครับ

ทีนี้เนี่ยผมย้อนกลับไปถามถึงเจ้าอาวาสวัดสะเกต

ผมงงครับ งบปี ห้าหก
เจ้าคุณพรหมสิตเป็นเจ้าวาดปีห้าแปด

คนที่เป็นเจ้าวาดคือสมเด็จพุทธาจารย์
ต่อเนื่องมาถึงสมเด็จเอ้ยต่อเนื่องมาถึงเจ้าคุณพรหมสุธี
หรือเจ้าคุณสนอที่ทำอัตวินิบาต

และที่สำคัญที่ผมไปตรวจสอบดูนะ
ปรากฏว่าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย

จะไปฟ้องท่านเพราะว่าบอกว่าท่านเป็นเจ้าวาดองค์ถัดมา
เหรอถึงต้องฟ้องถึงต้องผิด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณพงศพรก็ต้องผิดเหมือนกัน
เพราะว่าไปฟ้องคุณพนมพอพุทธคนเก่าใช่ไหมครับ
ถ้าผอพุทธคนเก่าผิดผอพุทธคนใหม่ก็ต้องผิดด้วย
เอาไปเทียบเคียงกันว่าถ้าเจ้าอาวาสองค์เก่าทำผิด
งั้นเจ้าอาวาสองค์ใหม่ก็ต้องผิดตามไปด้วย

แต่เอาจริงแล้วในสำนวนที่เขาส่งให้ตำรวจ

เขาอาจจะมีบางอย่างที่มันยังไม่เป็นข่าวป่ะคะ

อันอันนี้อันนี้ที่ทราบนะครับปี มันคืองบปี อ่า
คือกำลังจะถามว่าที่คุณกรพูดถึงวัดสะเกดถูกไหมคะ?

คุณกรกำลังจะบอกว่าที่คุณกรทราบมาที่ไปตรวจสอบมา
เห็นเอกสารต่างคือวัดสะเกดในปีงบห้าหกถูกไหมคะ
ผมเห็นเอกสารบางส่วนนะครับ
เห็นเอกสารบางส่วนเนี่ยคืองบปี ห้าหก นะครับ
แต่ผมก็ย้อนไปดูว่าเจ้าวาดวัดสะเกด

ดิฉันจะถามแค่ว่าดิฉันไม่ทราบเท่าคุณกรนะคะ
แต่จะถามแค่ว่าสิ่งที่ส่งถึงมือตำรวจ
แล้วส่งไปถึงปปชและปปงเข้ามาตรวจสอบ
มันหยุดแค่ห้าหกหรือมันมีอีกหรือเปล่ามีไหมคะ
มันอาจจะมีแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเหตุของปี ห้าหก
ของท่านเนี่ยคือปีห้าแปดท่านมาเป็นเจ้าวาดปีห้าแปด
ในสำนวนมีปีห้าแปดร่วมด้วยป่ะคะดิฉันไม่ทราบนะ
อันนี้ถาม ผมผมไม่ทราบแต่ว่าถ้าถ้าเงินก้อนนี้
เท่าที่คุยกันนะครับ เท่าที่ได้รับทราบข้อมูลมา ค่ะค่ะ อ่า

แล้วแล้วจริงๆงบประมาณปี ห้าหก นะครับ
ไม่ได้จบเพียงแค่สามวัดนี้นะครับ
ยังมีอีกวัดดังยังมีอีกหลายวัดเลยนะครับ
ผมเห็นผมเห็นตั้งขึ้นมาตั้งสิบวัดนะครับ

อาจารย์ภัยบูลยิ้มมุมปากเหมือนจะรู้อะไร

อาจารย์คะถ้าสมมุติฟังแล้วเชื่อคุณกรเลยนะ

คือมันก็จะไปสู่อีกขั้นหนึ่งที่บอกว่า
ถ้าทางฝั่งที่คัดค้านเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เขามองว่าตรวจสอบมาแล้วเท่าที่รู้แล้ว
คือไม่เกี่ยวกับท่านไม่เกี่ยวกับพระรูปที่ถูกกล่าวหา
เท่ากับว่าตอนนี้ก็จะเข้าอีกขั้นหนึ่งคือว่า
เสียหายไปแล้วเป็นข่าวต้องสงสัย

อาจารย์ไม่มองว่านี่มันเป็นต้นทุนของพุทธศาสนาเลยเหรอคะ?
ไม่ใช่หรอกอันนี้ก็คือ
ก็คือถ้าท่านไม่ไปรับเงินซะตั้งแต่ต้น
มันก็ไม่มีปัญหาหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณของรัฐ
หรือถ้าถ้าท้อนไปซ้อนไปอีกท่านบวชเป็นพระ
พระพุทธเจ้าห้ามไว้อยู่แล้วไม่ให้พระไปรับเงิน

พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า
เงินนั้นเป็นอสรพิษของพระพิสุ
ถ้าเชื่อตั้งแต่ต้นนะไม่ไปยุ่งกับเงินใดทั้งสิ้น
ไม่ว่าเงินญาติโยมเงินเกี่ยวกับทรัพย์สินวัด
หรือเงินงบประมาณแผ่นดินนะฮะของวัดนะฮะ

ดังนั้นสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือเมื่อไปแตะเงินงบประมาณแผ่นดิน
ไม่ว่าไปเซ็นอะไรมาแบบไหนตอนนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้ว
มันก็ให้การตรวจสอบก็ดำเนินการไป
แต่สิ่งที่ท่านกลัวกันทั้งหมดเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับ
ถ้าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะ
หรืออยู่ในศิลป์ของพระพุทธเจ้า
ก็คือไม่มีเงินไม่มีบัญชีเงินอะไรใดทั้งสิ้น
ตามพระธรรมวินัยก็ไม่ต้องกลัว
แต่ผมว่ากรรมการมศเท่าที่ผมทราบนะฮะเท่าที่ผมทราบ
ล้วนแล้วแต่มีบัญชีส่วนตัวทั้งนั้นแหละ
ทีนี้มันกลายเป็นเมื่อมันมีเรื่องนี้ขึ้นมา
ความผิดนี่เป็นความผิดมูลฐานของคดีฟอกเงิน
ดังนั้นปปงเขาก็เข้าไปตรวจสอบได้เลย
เขาก็จะไปดูบัญชีของท่านเลยบัญชีของท่านนะฮะ
ว่ามีเงินเข้ามายังไงไล่จากบัญชีวัดเลยบัญชี
วัดเข้าเงินบัญชีท่านไหมจากเงินบัญชีท่านแล้วไปไหนไหมอะไรต่างก็ดูหมดเลยฮะ สิ่งที่น่ากลัวคือนี้ ผมว่านะผมไม่รู้นะอ่านอ่านเอาอะนะฮะ

มันจะทำให้กลไกตรวจสอบยุคนี้ไม่ไม่ใช่เหมือนยุคเก่า
ไม่ใช่ตรวจกันแค่เงินเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณเท่านั้นเอง
มันไปถึงกระทั่งเงินในบัญชีต่างนั้น

เดี๋ยวขอถามก่อนเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ภัยบูลพูด

คือกรรมการมหาเทรสมาคมที่อยู่ในข่าวเนี่ย

คาดว่ามีเพราะว่ากรรมการมหาเถนที่อาวุโสกว่าท่าน

ท่านสั่งจ่ายซื้อรถเบนท์ยังได้เลย
นะ ดังนั้นอย่างระดับนี้ต้องมีฮะมี
มีแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ

เพราะเท่ากับไปพิสูจน์ศรัทธาของลูกศิษย์อะไรประมาณนั้นนะฮะ
คุณกรค่ะเรื่องมีบัญชีส่วนตัวนี่เข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
คือมันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าเส้นทางทางการเงินนะครับ
เส้นทางทางการเงินที่ ออกไปจากวัด
เงินจากสำนักพุทธเนี่ยนะครับมันถูกโอนมาเข้าบัญชีวัด
ทีนี้ถัดไปเนี่ย เงินของวัดตรงนั้นที่เข้ามาบัญชีวัดแล้วเนี่ย
มันวิ่งไปตรงไหนบ้างนะครับซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบกันนะครับ
คุณกรสงสัยไหมคะตามข่าวสงสัยไหมว่า
พระผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้นะคะมีบัญชีไหมคะ?
มีบัญชีของท่านเองไหมคะ
อันนี้ผมไม่อาจทราบได้อาจจะมีหรือไม่มีไม่ทราบ

เงินเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยนะครับ

ศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของศรัทธานะครับ
คนที่เขาศรัทธาเนี่ยเขาเอาเงินมาถวาย
อย่างอย่างที่อาจารย์ไพบูลย์บอกเงินเนี่ยไม่ไม่แตะต้องเลยเนี่ย

แต่ถ้าหากว่าย้อนไปดูตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ

คือเงินที่มาบริจาคเข้าวัดนะครับ
กับเงินที่ถวายพระนะครับค่ะ

หมายถึงเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินถวายวัด
เงินถวายวัดเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับ
ก็ถวายเป็นส่วนกลาง แต่ส่วนตัวมีไม่ได้ใช่ไหมคุณกรณ์คะ

แต่เพราะว่าท่านเอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น
มันมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ในอดีตแล้วครับ
เรื่องการที่เอาเงินมาถวายนะครับ

เรียนเข้าใจว่าบางส่วนในแง่ของสังคมที่มันเปลี่ยนไป

คือพระมีบัญชีได้
แต่ในบัญชีนั้นสมมุตินะคะถ้ามีการตรวจสอบ
ถ้ามีแบบหลายแสนหลายล้านอย่างนี้

ก็ผมผมไม่อาจจะทราบได้นะครับ

ศรัทธาของคนเนี่ยแต่ละคนนะครับ
บางคนเนี่ย พอไปฟังพระเนี่ยเอาเงินไปถวายนะครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้ฟังมาซึ่งไม่มั่นใจนะครับ
แต่ว่ามีการพูดให้ฟังนะครับ

ท่านมิสุเมื่อก่อนเนี่ยที่ศึกไปแล้วนะครับ
ไปเทศครั้งหนึ่งแล้วเจ้าของบริษัทหนึ่งไปฟัง

เอาเงินสดสิบล้านถวายท่าน

สำหรับโยมศรัทธาก็ไม่ว่าอะไร
แต่พระไปรับผิดศีลนะฮะ
แล้วถ้ารับมาแล้วการจะ

พระพุทธเจ้าวางไว้ในศิลป์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ

ถ้ารับมาเนี่ยจะต้องเป็นนิสักยปาจิตรี

ก็ต้องสละให้คณะสงฆ์นะฮะ

เงินงบหลวงวิ่งเข้าบัญชีวัด

ในเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนพระปริยติธรรม

แล้วจากนั้นเงินนั้นน่ะนะ ไปไหน นะ

บางรูปนะฮะที่อาจจะถูกมองว่า

ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องไปถามปป
ถาม ป ปงซึ่งเขาตอนนี้เขาดูหมดแล้วล่ะป ปง
แต่ว่าที่น่าห่วงคือ
มันต้องมีอะไรสลับซับซ้อนมากกว่านั้นอีก
เพราะเงินบัญชีปกติของบัญชีพระพิสุ

ไม่มีใครกล้าไปดูไม่ดูไม่ได้อยู่แล้ว

แต่ว่าตอนนี้มีเหตุที่ต้องไปดูแล้ว
ปปงเข้าไปดูแล้วว่าเป็นความผิดมูลฐาน

คือหนึ่งคือเรื่องของการของงบไป

อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอกสารที่ใช้ในการทำสำนวนมันเป็นยังไงกันแน่
ตีความยังไงอันนั้นข้อหนึ่งแต่มันมีข้อหนึ่งที่คนตามข่าวก็รู้สึกว่าเอ๊ะ

จริงไหมที่มีการนำเงินเข้ามาแล้วถอนออกไปอยู่ในบัญชีต่าง
ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับพระผู้ถูกกล่าวหา
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะคนที่ออกมาคัดค้านข่าวนี้มองประเด็นนี้ยังไงคะ?
อันนั้นต้องพิสูจน์เพราะนาทีนี้ ไม่มีใครทราบข้อเท็จจริง
ว่าเงินวัดก้อนนั้นถูกเอาไปเข้าบัญชีใคร
ถ้าเกิดว่ามันเป็นบัญชีอย่างสมมุติว่าท่านเอาไปสร้างกุฏิ
ท่านก็เอาเงินไปซื้อของ แล้วไอ้เจ้าของนั่นน่ะได้เงินมา
ก็เอาเงินไปเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีบริษัท
อย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งแล้วจะไปโทษบอกว่าเอ้า
พระเอาเงินไปให้คนนั้นได้ไหมอย่างนั้นเป็นต้น
คือเขาทำงานเขาเป็นผู้รับเหมา
หรือเขาขายวัสดุก่อสร้างเป็นต้นนะครับ นะ อา
เขารับเข้าไปปุ๊บเนี่ยอาจจะไปเข้าบัญชีส่วนตัว

ต้องมาดูว่าเส้นทางทางการเงินที่เข้ามานั้นไปที่ไหนกันแน่
นะครับซึ่งอันนี้คุณกรณ์เคยได้ดูเอกสารอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เอกสารที่เงินวิ่งเนี่ยไม่ไม่ได้เห็น เห็นแต่งบที่มา อ่า
งบที่มาที่ระบุว่ามาจากปริยัติสามัญแล้วไปใช้ผิดนะครับ
แต่งบที่มันมาจริงๆเนี่ยมันเขียนแค่ปริยัตินะครับ

ขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณสนับสนุนการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรม
ซึ่งคำว่าพระปริยธรรมเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ปริยัติสามัญนะครับ
ปริยัติธรรมมันคือปริยัติสามัญบาลีและนักธรรม
ครับ อันนี้คืองบประมาณที่ลงมา แต่ดิฉันจะสรุปแบบนี้
ให้คุณผู้ชมลองเข้าใจดูว่าคือที่พยายามอธิบายคือ
มันมีคำว่าสามัญด้วยมันจะเจาะจงว่ารักษณะ

แต่ถ้าไม่ได้ระบุเป็นแค่บอกว่าปริยัติธรรม
คือก็สามารถตีความได้กว้างกว่า

ซึ่งมันเปิดทางว่าจะไปบริหารจัดการ
เพื่อนำไปทำนุบำรุงศาสนา
ใช้ในวัดเผยแผ่ศาสนาแบบไหนก็ได้

ถูกนะคะ พัก แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว อ่าถูก ต้อง อ่า

สมมุติว่าถ้างบผิดประเภทสมมุตินะคะ

แต่ก็ใช้ในการทำนุบำรุง เผยแผ่ศาสนา

มันผิดแค่นิดเดียวเองสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะประเภทเงินที่ถูกตรวจสอบ

เงินอุดหนุนเพื่อบุรณปฏิสังขรพัฒนาวัด
อุดหนุนเพื่อส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เงินอุดหนุนการศึกษาพระปริยติธรรม
แต่ในข่าวเนี่ยบางทีก็แจกแจงนะคะ
แผนกสามัญศึกษาแผนกธรรมแผนกบาลี

แต่ทีนี้ใจความสำคัญที่คนอยากจะทราบคือว่า
ถ้าไม่มีน้ำหนักจะส่งต่อจาก
ผอสำนักพุทธผ่านปปป.

แล้วก็มีหน่วยงานต่างรวมถึงปปง.
เอาหลักฐานต่างมาให้ตำรวจอีกหรือ
แต่เดี๋ยวก่อนกลับมาที่คุณกร

อาจารย์ตกลงกลับมาเรื่องเงินผิดประเภทก่อนนะคะ
เงินผิดประเภทน่ะมันมันมีแค่คำห้อย

ก็ต้องอันดับแรกก่อน ต้อง ค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอื่นนะฮะ
ไม่ใช่เป็นพระพิสุนะนะฮะ
เราจะต้องมาพูดอะไรกันมากขนาดนี้ไหม
ไม่ต้องพูด เพราะใครๆก็รู้ว่าถ้างบ
เป็นงบนี้แล้วไปใช้ผิดประเภทก็ผิดแล้วล่ะนะฮะ

ใช้ผิดประเภทแต่ยังไปใช้ในงานของรัฐ

แต่ถ้าไปใช้ในเรื่องของรัฐเนี่ย
แต่ว่าก็ยังผิดน้อยหน่อย
แต่ถ้าเอาไปใช้แล้วยังเอาไปเบียดบังเป็นของตัวเอง
อันนี้เข้าหนึ่งห้าหนึ่งเลยนะฮะผิดหนักเข้าไปอีก
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เป็นปกติ
ก็คงไม่มีใครมาพูดมาถกมาเถียงแหละ
อันนี้พอดีเป็นเรื่องของอ้างว่านะฮะ

แล้วเป็นพระภิกษุก็ยังถูกตรวจสอบอีก
ก็เลยอ้างว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องพระพุทธศาสนา
ซึ่งมันไม่เกี่ยวดังนั้นต้องตัดสองเรื่องนี้ออกไปก่อน

สถานะการเป็นพระพิสุหรือสถานะการเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
กระทบพระพุทธศาสนาอะไรตัดออกไปก่อน
แล้วมาพูดตรงถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
ถ้าเอาวัตถุประสงค์ของงบประมาณนั้น
เพื่อการหนึ่งแล้วไปใช้การหนึ่งนั้นผิดแน่

ถ้าเอาไปเงินที่เอาไปใช้การนั้นเป็นเพื่อประโยชน์ส่วนตน

ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์ภัยบูลบอกเนี่ยคืออันนี้คือเส้นเดียวกันไหมคะ
คือผิดวัตถุประสงค์แล้วต่อด้วยอีกท่อนหนึ่ง
ที่ผิดวัตถุประสงค์เสร็จแล้วมีการโอนเข้าตัวเอง
อันนี้คือท่อนเดียวกันไหมหรือคนละเรื่องตรวจสอบคู่กัน
คือถ้าผิดวัตถุประสงค์แต่ยังใช้เป็นประโยชน์กับงานของรัฐอยู่นะฮะ
ก็ผิดนะฮะแต่อาจจะไปผิดเป็นอ่า
แต่ว่าถ้าไปเอาเบียดบังแล้วไปเป็นประโยชน์ของตัวเอง
นะฮะอันนี้ หนึ่งห้าหนึ่ง อย่างเงี้ย โทษเป็นยี่สิบปี ชีวิต อาจารย์กำลังจะบอกดิฉันว่า อาจารย์
อาจารย์กำลังจะบอกดิฉันว่าประเด็นที่สำคัญกว่า

ตรงนี้แหละฮะถ้าไม่เข้านะก็ผิด

ผิดผิด แต่ว่า ถ้า แต่อันนี้ ที่ไปอยากจะให้เขาตรวจให้สุดน่ะคือ บัญชีใคร

ไปบัญชีส่วนตัวของท่านไหน
แล้วจากนั้นยิ่งสำคัญแล้วไปไหนต่ออีก อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วมันไม่ใช่มีเงินเฉพาะอันนี้มันมีเงินอื่นด้วย

คุณกรสงสัยตรงนี้บ้างไหมมันไม่ได้คาอยู่แค่ผิดประเภทไม่ผิดประเภท
ตีความไม่ตีความสามัญไม่สามัญแล้วนะคะ
มันก็ยังมาคุยกันเรื่องเงินผิดประเภทอยู่ไงครับ
จะมาบอกว่าผิดประเภทแล้วพระท่านใช้ผิดประเภทนั้นไม่ถูกต้อง
มันต้องบอกว่าคนที่ทำเรื่องเขียนงบชงเรื่องโอนเงินสรุปบัญชีทุกอย่าง

เจ้าหน้าที่สำนักพุทธเนี่ยเอาเงินงบประมาณก้อนของปริยัติสามัญมาให้ก็จริงนะครับ
แต่ถามว่าพระท่านทราบไหมว่าเงินมาจากก้อนนั้น
ท่านไม่ได้ทราบหรอกเพราะว่าก่อนมาถึงมือท่านเนี่ยมันได้ถูกโยกงบไปแล้ว
ผมบอกผมบอกไปแล้วนะครับว่าเงินงบประมาณตัวนี้มันเหลือทุกปี
ที่มันเหลือเพราะว่าตอนของงบเฉพาะปริยัติสามัญเนี่ยมันคือการสำรวจ
โรงเรียนปริยัติสามัญทั้งประเทศมีอยู่ สี่ร้อย โรง สี่ร้อย กว่าโรงนะครับ
กว่าโรงเนี่ยก่อนที่จะของงบจะมีการสำรวจว่า
มีพระเนรมาสมัครเรียนเท่าไหร่ จึงทำการของงบไปเท่านั้น
แต่พอปรากฏว่านิดนึงพอพอพอผ่านเวลาไปเดือนนึงพระเนรศึกไป
พอพระเนรศึกไปถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาเอางบมาให้เนี่ยเขาเขาตัดงบไป
เพราะตัดงบไปเงินมันเหลือเงินมันเหลือก้อนนี้จึงโยกไป

แต่ประเด็นคือว่าคุณกรคิดว่ามันมีการอธิบายได้ไหมว่างบไม่ว่าจะใช้ผิดหรือไม่ผิด

สุดท้ายเนี่ยมันไปเข้าบัญชีส่วนตัวของพระรูปใดรูปหนึ่งจนเป็นคดีป่ะคะ
อันนี้ไม่มีใครพิสูจน์ได้นาทีนี้
มันมีแต่การจินตนาการมีแต่การคิดไปเองว่า

ซึ่งสมมุติสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าเขามีหลักฐานว่า

แล้วเพราะเอิ้นไปบวกว่าเข้าบัญชีรูปใดรูปหนึ่งเนี่ย
อย่างที่ถูกกล่าวหาคุณกรว่ายังไงกับคดีนี้คะสุดท้ายค่ะ
อันนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่าน พิสูจน์ไม่ได้มันต้องให้ท่านพิสูจน์ก่อน
ว่าเงินก้อนนั้นมันอาจจะบังเอิญว่าเงินออกไปเท่านี้

มันอาจจะมาจากเงินที่คนถวายท่านก็ได้

ซึ่งเขาทำแล้วฮะตอนนี้แล้วเขารู้แล้วด้วย

คุณกรค่ะขอคาราคาซังไว้แบบนี้ขออภัยอาจารย์ภัยบูลด้วย

เพราะว่าสำนักพุทธเงียบอึ๊บเลยค่ะคุณผู้ชมกริ๊บเลยค่ะ

คำอธิบายอย่างละเอียดยิบมาจากไหนนะคะ
เพราะผอก็สงวนคำพูดมากเลยรอบนี้นะคะ

คุณมิ้วเขมสอนและคุณอุ๋ยภาคภูมิ